เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องความบันเทิงเหมือนกัน

ก็จะมีอะไรสนุกสนานมาให้เราดูกันตลอดเวลานะคะ
พูดถึงเรื่องของเครื่องฉายสไลด์อ่า
เดี๋ยวนี้หลายคนก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยได้ใช้
แต่ต้องบอกว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นอัตโนมือค่ะ
นี่มีเครื่องฉายสไลด์ก็ต้องมีโปรเจคเตอร์

ปกติบางรุ่นแค่กดปุ่มเบามันก็ไหลลงมา
แต่รุ่นนี้สิคะต้องใช้สองแรงคน

แล้วก็ยกตัวกระโดดขึ้นให้สูงที่สุด
คว้ามันลงมาแล้วก็ดึงลงมานั่นเอง
รุ่นนี้ต้องใช้ถึงสองคนถึงจะสามารถใช้งานโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ได้ ครับ
เพื่อนฝูงบอกกว่าจะได้เรียนเนอะก็ต้องเหนื่อยกันก่อนแล้วกัน
อาจจะต้องใช้ทีมเชียร์ลีดเดอร์ขึ้นมา
ต่อตัวแล้วโยนขึ้นไปแล้วตีรังกาก่อนแล้วค่อยโอ้โห
มันยากขนาดนั้นไม่ต้องใช้หรอกครับเครื่องโปรเจคเตอร์เนี่ย
หาไม้ได้ไหมหาเชือกดึงออกก็ได้ไหม
ต่อเป็นเชือกลงมาดีกว่าง่ายดีเนาะสะดวกสบาย